คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งกรณีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งจังหวัดจันทบุรีค่ะ

สั่งกาแฟแต่ไม่ได้สั่งกาแฟเฉยค่ะ

ก็ไปหยิบเอาเงินที่ติดอยู่ตรง
ต้นไม้ซุ้มผ้าป่าที่อยู่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์
ฉกไปเรื่อยหน้าตาก็ดีแต่หลายคนก็บอกว่าแล้วทำไมทำตัวแบบนี้

คุณผู้ชมดูเนี่ยเห็นไหมคะผู้หญิงที่ใส่ชุดสีดำใส่หมวกสีดำ

แต่งตัวดีคือแต่งตัวดูแล้วไม่น่าจะเป็นขโมยอะค่ะ
เนี่ยแล้วก็ทำเป็นยืนสั่งเครื่องดื่ม หน้าตาเขาก็ดีด้วยนะ

พอพนักงานเผลอเนี่ยเขาก็จะยื่นมือไปฉกธนบัตรที่ติดทงผ้าป่าทีละใบ
ใส่กระเป๋าตัวเองเนี่ยคุณดู เห็นไหม
รอบแรกเนี่ยหยิบแบงค์ร้อยหยิบเสร็จปุ๊บก็ทำเป็นไปสั่งของเพิ่ม
พอได้จังหวะก็หยิบอีกค่ะคราวนี้หยิบแบงค์ห้าร้อยได้ไปหกร้อยแล้วนะ
หลังจากเอาเงินใส่กระเป๋าไปแล้วเนี่ยก็ยังคงนั่งอยู่ในร้านด้วยไม่ได้ไปไหน
ก็นั่งอยู่เนี่ยค่ะโต๊ะหน้าเคาน์เตอร์เลย
สายตาก็พยายามเหลือไปมองที่ซุ้มทงผ้าป่าตลอดเวลา
แต่ว่าพอรอจังหวะไปรอจังหวะมาเนี่ย ลูกค้าก็เริ่มเข้าร้านเยอะขึ้นไง

พอลูกค้าเข้าร้านเยอะขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็คงเห็นว่าคงจะยากแล้วล่ะ
เพราะว่าคนเริ่มเยอะขึ้นก็เลยตัดสินใจเดินออกจากร้านมานะคะ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเงินผ้าป่าที่เธอขโมยไปเนี่ย
มันเป็นกองผ้าป่าสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์และปรับปรุงศูนย์มะเร็ง
โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีคุณ
ชาวเน็ตเห็นแบบนี้เขาก็รุมประนามแล้วก็ตำหนินะคะว่า
ทำไมถึงทำแบบนี้หน้าตาก็ดีทำไมไปเบียดเป็นคนอื่น
นี่เงินทำบุญทำไมต้องมาทำบาปกัน
ก็เลยพยายามที่จะหาข้อมูลแล้วก็ช่วยกันแจ้งเบาะแสเพื่อติดตามจับตัวให้ได้
เจ้าของร้านเขาก็ใจดีนะเขาบอกว่า
ก็ถ้าผู้หญิงคนนั้นเห็นคลิปนี้แล้วแล้วอยากจะเอาเงินมาคืนเขาก็ไม่คิดจะเอาเรื่องอะไร

ก็ได้ไปแค่หกร้อยบาทแต่ว่าเนี่ยฮะหลักฐานคุณมันชัดเจนเหลือเกิน